ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีของวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ
เพราะว่าซุปตาสี่คนเลยทีเดียวนะคะ
เขาเข้ารับรางวัลกันที่แดนมังกร
ส่วนจะมีใครบ้างไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
คนแรกก็มาเลยมาวินเลยนะครับ
นี้ต้องบอกว่าเรื่องหัวใจก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบอยู่ด้วย
สำหรับน้องออมสุชานั่นเองนะคะที่มีข่าวว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่กับไฮโซหนุ่มแอมพิธานค่ะ
เรื่องงานอย่างที่บอกไปว่าเธอกำลังโกอินเตอร์ที่แดนมังกรพุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริง
ในฐานะตัวแทนของคนไทยที่ทำให้คนจีนได้รู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ
บอกว่าภูมิใจมากนะคะที่ได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นตัวแทนของคนไทย
เพื่อให้พี่น้องคนจีนได้รู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ไปดูกันต่อที่ดีกรีความฮอตและก็ความสำเร็จของซุปตาสายเลือดไทยบนเส้นทางโกอินเตอร์
สดงดงามจริงโอ้โหคราวนี้เข้ามาเป็นแพ็คสามคนเลยทีเดียวค่ะ
จากออมสุชาแล้วเมื่อวานนี้สาวก็ได้กรี๊ดกันลั่นไอจีอยู่เหมือนกันนะคะ
มาเลยค่ะภาพสามซุปตานุ่มอย่างไม้พิรัตน์นิชคุณแล้วก็นนชานนท์นะคะมาร่วมเฟรมประชันความหล่อกันคุณ
จัดโดยนิตยสารแฟชั่นชื่อดังของเมืองจีนเขาพกพาความหล่อยกกำลังสามกันมาขนาดนี้คุณ
ไม่ได้ไปแค่ร่วมงานอย่างเดียวนะคะยังคว้ารางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันมาทุกคนเลย
นิชคุณได้รับรางวัลศิลปินยอดนิยมแห่งปีส่วนหนุ่มนนชานนท์โหมาใหม่เลยนะคน นี้ ได้รับรางวัลนักแสดงชายจากภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงค่ะ ค่ะ คุณ
ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมและมีสไตล์สุดๆนั่นเองนะคะโอ้ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนเลย นะคะ